ไฟไหม้บ้านสองชั้นในซอยเจริญนครสามสิบเก้า
ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งนะครับท่านอายุหกสิบปีฮะ

อายุหกสิบปีท่านนี้เนี่ยเป็นเจ้าของบ้าน
ป่วยแขนขาไม่มีแรงหนีออกมาไม่ได้
ลำบากเลยอะฮะท่านเสียชีวิตครับ
ทุ่มครึ่งฮะตำรวจสนสำเรย์ครับ
กับเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
และอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
เข้าตรวจสอบเหตุไฟไหม้บ้านเลขที่๑
ซอยเจริญนครสามสิบเก้าเขตคลองศาลกรุงเทพมหานครครับ
คุณผู้ชมครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้สองชั้นนะฮะ
อยู่หลังโกดังของร้านเฟอร์นิเจอร์

พอไฟสงบนะครับเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
บริเวณชั้นล่างพบผู้เสียชีวิตคือนาย
วิทยาเจียมสากลท่านอายุหกสิบปีเป็นเจ้าของบ้าน
นอกจากนี้นะครับยังมีรถยนต์ทะเบียน
พศรเรือเก้าสามเจ็ดหกกรุงเทพมหานคร
นี่ครับคันนี้ฮะเสียหายอีกหนึ่งคัน
นายสรศักดิ์รัศมีอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นหลานชายของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
เขาอยู่บ้านอีกหลังนะอยู่ซอยถัดไป
ปกติจะแวะเวียนมาดูนายวิทยาเป็นประจำ
คือนายวิทยาเนี่ยนะครับท่านเกษียณอายุราชการ

ส่วนภรรยาของท่านเนี่ยจะไปมา
โดยนายวิทยาเนี่ยป่วยแขนขาไม่มีแรง
ท่านเดินไม่ไหวฮะโอ้น่าเห็นใจจริง

นายสิทธิพรแสงจันทร์อายุยี่สิบห้าปีเพื่อนบ้านเนี่ย

หลังจากเห็นไฟไหม้หลังดังกล่าวเนี่ยนะครับ
ก็เข้าไปเขย่าประตูเรียกนายวิทยา

เขาก็รีบไปตามคนมาช่วยดับไฟ

เห็นภรรยาของนายวิทยาเดินออกจากบ้านไป

ส่วนสาเหตุเพลิงไหม้ก็ต้องรอเช้านี้ครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
เข้าตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ